ในวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภานะครับ
วันนี้นักข่าวก็ไปตามถามตั้งแต่เช้าเลย ค่ะ
เพราะว่ามีกรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูล
ให้ช่วยวินิจฉัยเรื่อง ยัตติหรือไม่ยัตติ
โหวตซ้ำได้หรือไม่ได้อย่างไรของคุณพิธาในวันนั้นเนี่ยนะฮะ
แล้วก็จะให้ศาลช่วยสั่งชะลอการโหวตเลือกนายกไว้ก่อน
อันนี้เป็นก่อนที่จะมีผลออกมานะครับ
ไปยังสารรัฐธรรมนูลนะฮะมีสองประเด็นก็คือ
หนึ่งกรณีที่ที่ประชุมรัฐสภาเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคม
เรื่องข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด เป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพตามที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้หรือไม่
หากสารรัฐธรรมนูลรับคำร้องขอให้มีคำสั่งไปยังที่ประชุมรัฐสภา
ให้ยุติการเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปก่อนจนกว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัยนะครับ
ซึ่งอาจารย์วันนอบอกว่าได้มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายแล้วก็ฝ่ายประสานงานของสภาผู้แทนรัษฎรเนี่ย
ไปพิจารณาเพื่อเสนอต่อประธานสภา วันนี้อันนี้ให้สัมภาษณ์ตอนเช้านะ
อาจารย์วันนอบอกตอนบ่ายสองเนี่ยให้คณะทำงานเนี่ยเสนอรายงานการพิจารณาเรื่องนี้มาว่า
จะให้ประธานรัฐสภาเนี่ยดำเนินการอย่างไร โดยเฉพาะกรณีที่จะมีการประชุมเพื่อเลือกนายกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
ว่าเออจะให้ดำเนินการอย่างไรดี นะครับ นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะตามอำนาจ ของ ประธาน รัฐสภาเนี่ยได้บอก ท่านว่า ผมก็ ยินดีเพราะได้ริเริ่มมาแล้ว
ท่านไม่สามารถเลื่อนประชุมได้เองหรือว่าอย่างไรนะฮะ ต้องฟังฝ่ายกฎหมายก่อนหรือไม่
อาจารย์วันนอบอกว่าประธานสภาก็สามารถสั่งงดหรือว่าเลื่อนการประชุมได้นะครับ
แต่ก็ต้องฟังฝ่ายกฎหมายพร้อมกับย้ำว่า ยังต้องรอฟังการประชุมวิปสามฝ่ายก่อนด้วย
ถึงจะสามารถตอบได้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป

ทีแรกก็นัดเอาไว้เพื่อจะกำหนดกันว่าเออประชุมวันโหวตนายกวันที่ยี่สิบเจ็ดเราจะแบ่งเวลากันแบบไหนอภิปรายอย่างไร
นี่นะฮะก็ทีนี้หลังจากที่ทาง ฝ่ายกฎหมายของทางสภาเนี่ย
แจ้งมายังประธานรัฐสภานะครับ อาจารย์วันนอร์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
บอกว่าหลังจากหารือกับฝ่ายกฎหมายเรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าขอสั่งงดการประชุมร่วมกัน
ระหว่าง ประธานรัฐสภาแล้วก็วิปทั้งสามฝ่ายในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาสิบสี่นาฬิกา
และสั่งงด การประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ด้วย
ถ้าประธานจะสั่งงดการประชุมในวันที่ยี่สิบเจ็ด ก็จะได้ทำให้ เหตุการณ์ที่ผู้ตรวจ

วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็วันพรุ่งนี้จึงยังไม่มีการประชุมวิป สามฝ่ายไปก่อนเพราะว่า ก็ จะ
ได้ไม่ต้องเสียเวลามาประชุมเพราะว่าประชุมส่วนใหญ่ก็เป็นการเตรียมการประ
คำถามก็คือแล้วจะโหวตเลือกกันเมื่อไหร่ ค่ะ
ก็คงจะต้องรอดูว่าพรุ่งนี้ที่ประชุมสารรัฐธรรมนูล
ซึ่งจะประชุมประจำสัปดาห์ในทุกวันพุธเนี่ยนะ
ถ้ารับคำร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งมาเนี่ย
ถ้ารับแล้วจะมีคำสั่งให้ ชะลอการโหวตเลือกนายกไปก่อน

ซึ่งก็มีกระแสข่าวออกมาว่าคาดว่าอาจจะไม่ทันด้วยซ้ำ

สมมุติถ้าเข้าแล้วสารท่านบอกว่าไม่เข้าเกณฑ์ไม่เข้าขายไม่รับ
ทีนี้รัฐสภาประธานก็ต้องไปคุยแล้วว่าเออจะโหวตกันวันไหนเลย

จะพิจารณากันไม่ทันนะคะในส่วนของสารรัฐธรรมนูญกระแสข่าวออกมาเป็นแบบนี้